โดยประมาณนะครับกับช่วงเวลาของวันศุกร์

ใครมีความทุกข์มานั่งหน้าจอไทยรัฐทีวีอยู่กับเรารับรองว่าความสุขมีแน่นอนค่ะ
ชิงเงินร้านสะดวกซื้อ

เข้าลุยปราบผีตะเคียนเฮียนสิงร่างว่า
ร่างป้าหวังให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
คุณผู้ชมกระบะหัวร้อน
เลยขึ้นมาท้าตีท้าต่อยพนักงานขับรถเมย์
สุดท้ายจะจบอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

อย่าลืมส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกัน
ใช่ค่ะช่องทางไลน์หน้าจอนี่แหละ

ไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวสแกนคิวเอาโค้ดมุมจอนะคะ

ไลน์ผมมันเงียบมากเลยไม่มีใครคุยด้วยเหงา

คุณผู้ชมครับเรื่องแรกนะครับมาดูกันหน่อย

ผู้หญิงคนหนึ่งครับเกิดอาการแปลก
เหมือนว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ครับ

แรกก็ ก้มลงกราบไหว้ปกติ ก็ยกมือไหว้สักพักเฮ้ยเฮ้ยถูกดูไม่มีอะไรก็มา
มือดูมือดูมือมือเริ่มมามือ
เริ่มมาเริ่มเริ่มก้มไหว้แปลก
อาการเริ่มแบบว่าไม่ปก

ผู้ชายที่มาด้วยเห็นไหมต้องมาจับไหล่เธอเธอ

เธอใจเย็นเออสั่นสั่นใหญ่สั่นใหญ่เอ้าสั่นซ้ายสั่นขวา
ตบไม้ปรบมือนี่นี่เป็นอย่างนี้ครับต้องมาช่วยควบคุมอาการอย่างนี้
แต่ดูเหมือนจะดีขึ้นใช่ไหม ไม่ดีขึ้นสิคะคุณชนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเธอยังพูดด้วยนะ ยังพูดบอกอีกนะว่า พูดว่า
คนนี้คนนี้คนนี้เลยคนไม่ดีเนี่ยเอาออกไปเขาไม่ดีนะ
แล้วมีชี้นิ้วไปทางอีกฝั่งฝั่งหนึ่งด้วยอะคุณ
บอกว่าหลวงปู่จะไปแล้ว เขาว่ากันว่าหลวงปู่มาแฝงร่าง
อ๋อเหรอเหมือนไปกราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่นั่นแหละ
ที่เขาเรียกกันนะนะแล้วเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น
ที่เรียกว่าหลวงปู่น่ะมาแฝงร่างเธอก็คือสิงร่างเธอ

สักพักเฮ้ยคนข้างบอกไม่ไหวแล้วต้องมาช่วยกันดู
สักพักเนี่ยเธอก็ยังมีอาการชี้ไปชี้มา
แต่ตอนที่ชี้ไปชี้มาเนี่ยก็พูดไม่หยุดด้วยนะ
แล้วที่สำคัญช่วงสุดท้ายเหมือนในหนังเป๊ะเลยครับคุณชิสา

ไปปั๊บหงายท้องตึงเลย
นั่นน่ะสิคุณผู้ชม ไปดูความเห็นชาวเน็ตกันบ้างดีกว่า
เพราะคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะบางคนก็บอกว่าน้องเนี่ย
ไปรับของมาจากที่ไหนหรือเปล่า

ของที่ว่าอาจจะเป็นของไม่ดีหรือเปล่า

แต่ถ้าเป็นของไม่ดีเขาก็อยากจะให้ออกจากร่างไป
บางคนบอกเมื่อมีอาการต้องพยายามเดินออกจากสิ่งนั้นจุดนั้นแล้วก็หายใจลึก
หรือบางคนก็แสดงความคิดเห็นไปในแง่มุมแบบความเชื่อแหละว่าโดนแฝงร่างหรือเปล่า

มันน่าคิดแล้วนานาติดตังค์จริง
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าข่าวแบบนี้

ดูอีกหนึ่งเรื่องกรณีคุณป้าสุดใจ
สาววัยห้าสิบปีที่ถูกตะเคียนแฝงร่าง
เราเล่าไปแล้วเมื่อวานนี้ใช่ครับแล้วก็บอกว่าหมอปลาช่วยมาดูหน่อยตกลงแล้วหมอปลามาถึงช่วยอะไรได้ไหมคะ
ยังไงจ๊ะยังไง อันนี้ใคร หนูจะจะว้าวว้าวหมดแล้ว

ฮะ มัน
นั่งไหม อ่านั่งไหม
โอเค
เฮ้ยอาการอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะคุณชนะโหกแวกโวยวายเสียงดังแบบนี้เลยค่ะ
แต่หมอปลามาแล้วนะกลัวไหม ไม่กลัว

หมอปลามาก็พร้อมสู้อะเนี่ยคุณผู้ชมดู
เอาไปดูหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมปฏิบัติภารกิจของหมอปลาเป็นยังไงกันบ้าง

หมอปลาเนี่ยลงพื้นที่ไปพร้อมกับทีมงานที่บ้านวังมะนาวตำบลคลองม่วงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา

ไปช่วยเหลือคุณพี่สุดใจเสื้อเหลืองนี่แหละค่ะ
อายุห้าสิบปีนะถูกผียายพองเข้าสิงร่าง
ยายพองที่เขาว่าเนี่ยก็คือผีต่อตะเคียน
ถูกต้องแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่สุดใจเนี่ยไปไหว้ขอโชคขอลาบจากต่อตะเคียนนั่นแหละ

จากนั้นนะก็ทุกข์ทรมานเป็นอย่างนั้นอยู่นานถึงสามเดือนกินไม่ได้นอนไม่หลับอะค่ะ

หมอปลายังไงพาไปที่วัดด้วยเนี่ย
ไปที่วัดตะลุกแจงนี่แหละไปทำพิธีไปทำพิธีปล่อยให้ผียายพองเนี่ยกลับไปอยู่ที่วัดตามเดิม

พอถึงวัดทำพิธีเสร็จแล้วนางสุดใจเข่าอ่อนซุดลงกับพื้นเลยค่ะ

โอ้เนี่ยครับเข่าสุดเลยครับนักข่าวต้องอุ้มนะอุ้มไปนอนที่บริเวณศาลเจ้าพ่อมหาชัยเจ้าแม่มาลัยทอง
ครับเธอก็ร้องด้วยความเจ็บปวดแต่พอถอดสร้อยพระและของขลังออกนางสุดใจที่ถูกผียายพองที่เป็นผีต่อตะเคียนเข้าสิงเนี่ยเธอก็หัวเราะอีกนะพอ เอาของมงคลออกไปเธอหัวเราะบอกว่าฮ่าฮ่าเป็นอิสระแล้ว อะไรอย่างนี้เออ เหมือนกับว่าสู้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประมาณนั้นครับแล้วจากนั้นนางสุดใจกค่ะ เออยังไงเออ็ถูกผีเข้าสิงอีกทีนี้เนี่ยในช่วงที่กำลังร้องโวยวายเนี่ยนะ
สักพักลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าหมอปลาคนไหน
ไม่กลัวไม่กลัวหมอปลาทั้งนั้น แล้วยังบอกอีกนะว่าตนเองเนี่ย อุ้ย
อยู่ในต้นตะเคียนแล้วเป็นคนไล่เตะแม่ตะเคียนออกมาเองโอ้โห
พูดจาแบบไม่รู้เรื่องแล้วมั่วตัวไปกันใหญ่แล้ว
แล้วหมอปลาก็นำสายสินมาพันรอบหัวเอาไว้นี่นี่
พันเอาไว้แบบนี้นะครับให้นางสุดใจเนี่ย

มาไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปแล้วก็ทำพิธีขับไล่วิญญาณครับ
นี่หลังจากนี้นะหมอปลาก็ทำพิธี
ทำพิธีไปเรื่อยสักพักนึงนางสุดใจเป็นไงคะ
เฮ้ยมีอาการเดี๋ยวนะโอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงมาดิอุ้ยโอ้ย
อาเจียนออกมาค่ะ ยังดีนะเป็นโอ้ยยังมี
ออกมาแหมขออภัยคุณผู้ชมที่รับประทานอาหารอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะครับค่ะ
เออต้องขอไปจริงค่ะแต่ว่ามันเป็นอาการที่เกิดขึ้น
หลังจากที่ทำพิธีขับไล่ผียายพองอะนะคะ
และที่น่าแปลกก็คือพี่สุดใจเนี่ย
อาการดีขึ้นเหมือนคนปกติ

คือมันมันหายเป็นปลิดทิ้งเลยอะคนละคนเลยอะ

ใช่เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หมอปลาก็เลยเล่าให้ฟังเห็นไหมพี่เขานิ่งแล้ว
หมอปลาบอกว่าพี่สุดใจเนี่ยเป็นคนจิตอ่อน
ก็เลยถูกสัมภเวษีเข้าสิงตอนที่ไปไหว้ต่อตะเคียนนั่นไง
แต่อย่างนี้ครับพอเสร็จสิ้นพิธี
ญาติญาติก็ประคองนางสุดใจนะ
แล้วก็พูดคุยกับนางสุดใจบอกลองลองลองเดินได้ไหม
เขาก็บอกว่าลองเดินเองได้ตามปกตินะครับ
ทุกคนต่างโล่งใจแหละหมอปลาก็มาที่จุดบริเวณตรงนี้

อย่างนี้ละกันพอทุกคนโล่งใจทุกอย่างเป็นปกติ
ก็ไปขอบคุณหมอปลาที่เดินทางมาช่วยเหลือถึงที่บ้านอืม
นางสุดใจบอกจากนี้พอแล้วไม่ไปขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียนแล้ว
แต่ถ้าเป็นจอมปลวกก็ว่าไปอย่างไม่เอาที่ไม่เอาไม่ไปแล้ว
น่าสนใจบอกเข็ดแล้วเข็ดแล้วถ้าอยากจะรวยอยากจะมีเรื่องของเงินทองความสำเร็จมา
ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะคะ

ระทึกเหมือนกันครับคนขับรถกระบะปะทะกับคนขับรถเมย์
เขาว่าอย่างนั้นเหมือนกับว่าขับกันมาเนี่ยปาดซ้ายปาดขวาแล้วมีการบีบแต่กันมา
ก็ทำให้เกิดความไม่พอใจคนขับรถกระบะก็เลยขึ้นมาบนรถเมย์
กะว่ามีเรื่องแน่มีเรื่องแน่
โอ้นี่ครับ
ยังไม่ทันจะถึงจุดหมายปลายทาง

ดูแหมแบบนี้ใครจะไปกล้าอยู่ต่อ
ใช่ครับแต่ละคนเลิกลักเลิกลักหลงดีกว่า

ผู้ชายคนที่ผมทองหน่อย

คนนั้นที่อยู่ตรงจอทีวีนั่นน่ะ
นั่นแหละครับคนที่ขับรถกระบะครับ
ขึ้นมาต่อว่าคนขับรถเมษายหกสิบเก้า
ที่เขาใส่เครื่องแบบน่ะเห็นไหมที่อยู่หลังจอทีวีนั่นแหละ
เขาต่อว่าแล้วก็พูดบอก
เอ๊ะบีบแต่ใส่รถทำไม

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบีบแต่แบบไหนอะไรยังไง
เพราะบางครั้งการบีบแต่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งในการเตือนนะ
ใช่นะคะทีนี้ยังไงต่อคะคุณ
คนขับรถเมย์ก็อารมณ์ขึ้นสิคะ
บอกว่าแหมก็ที่ต้องบีบแตรเนี่ยก็เพราะรถกระบะนั่นแหละ

เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำไง

แต่คนกระบะเถียงกลับมาว่า
แหมพี่ก็พี่ขับรถเมย์ซิ่งเร็วขนาดเนี้ย

ทั้งที่ตัวเองเป็นรถสาธารณะก็ต้องขับช้า

อารมณ์แบบนั้นนะคุณชนะ ครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นดูคลิปแค่สั้นแบบนี้
จริงครับแต่วิธีที่มันง่ายที่สุดเลยนะครับที่จะไม่ให้มีเรื่องแบบนี้
ค่ะให้อภัยซึ่งกันและกัน อันนี้ถูกเลยนับหนึ่งถึงร้อยเลยอะ
อย่างคลิปนี้นะครับก็คือเพจดังเดี๋ยวจัดให้เขาเอามา
โพสต์เอาไว้แล้วก็พูดออกมาในข้อความที่มันเป็นกลางนะครับ
อย่างที่เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้ก็คือให้อภัยกันดีกว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือ
ไม่มีเหตุรุนแรงนะต่างฝ่ายต่างไม่ได้มีอาวุธอะไรมา
แต่ก็คือตั้งใจจะมาพูดคุยกันแต่ถ้าพูดคุยกันแล้วไม่รู้เรื่อง
ก็ต่างคนต่างถอยดีกว่าไหม ใช่ไหม แยกย้ายดีกว่า
หรือใครคนหนึ่งยอมถอยสักคนมันก็ไม่มีเรื่องแล้ว ถูกค่ะ
อะก็เอามาให้ดูกันแบบนี้นะครับเพราะฝากเตือนกัน
เพราะไม่อยากให้มีปัญหาหรือไม่อยากให้มีเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
บนท้องถนนถ้าเกิดว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหัวร้อนแล้วอีกฝ่ายก็หัวร้อนตามเนี่ย
โอกาสที่มันจะเกิดเรื่องที่น่าสลดใจเป็นไปได้สูงมากครับ
ถูกต้องคุณเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันนะเป็นเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
ที่เรียกว่ามาขับมาอยู่ดีเสียหลักค่ะคุณชนะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ
คันหนึ่งเนี่ยที่ขับขี่มาตามปกติพอถึงทางเข้าโค้งสักหน่อย

แต่เข้าใจว่าคงจะเป็นเหมือนช่วงทางโค้งไง เออ
ขับมาในจังหวะที่ค่อนข้างเร็ว
พอจะเบี่ยงนิดนึงเอียงนิดนึงอ้าวมันก็เลยฉลับล้มลงไปนะ

พยายามจะเบี่ยงหลบไงแต่ด้วยความที่มันสองล้อคุณผู้ชม
ก็นั่นสิ มันโอกาสจะเอียงแล้วก็ล้มมันง่ายอยู่แล้วอะ
แต่ก็ถือว่าไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมคุณชนะ
ก็ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่เราก็ขอเตือนแล้วกันนะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะ
ก็ส่วนหนึ่งนะครับก็คือถ้าอยากจะให้ตัวเราเองปลอดใจปลอดภัยนะ
แล้วยิ่งเป็นคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์สวมใส่หมวกกันน็อกซะหน่อยก็ยังดี
อันนี้สำคัญเลยไม่ได้ให้ใส่กันตำรวจนะใส่กันอุบัติเหตุนี่แหละ
ส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยก็ไปว่ากันแล้วกันในทางกฎหมายว่าใครผิดใครถูกนะครับ
ขอบคุณข้อมูลคลิปนี้จากเฮียขับรถด้วยนะคะ
เวลาขับรถนะครับเวลาเราจะกลับรถเนี่ยต้องแบบว่าแน่วแน่จริงนะ

มายึกมายักหรือว่ากลับรถแบบกระทันหันคนที่เขาตามมามันไม่ทันแล้วโอกาสเกิดอุบัติเหตุมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อย่างที่ดูนะครับเส้นทางมันก็ดูแบบว่าทุลักทุเลนะ
คือถ้าจะตรงไปก็ตรงไปแต่ลักษณะเหมือนหักโค้งมาแล้วกลับรถมาแล้วแล้วก็จะออกซ้ายอีกทีหนึ่ง

คือบางทีมันก็เดาใจลำบากเหมือนกันนะว่าจะไปทางไหน
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันก็มีความสับสนในเรื่องของการจราจรอยู่คุณดูสิ

อันนั้นก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อยู่เหมือนกัน
แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะทั้งคนที่ขับขี่รถกระบะ
รวมไปถึงคนขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ถ้าเราเนี่ยนะฮะขับด้วยสตินะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ย
ขับแล้วเนี่ยถ้าจะให้สัญญานะคนขับรถกระบะนะ
สัญญาณให้มันแบบเร็วกว่านี้หรือจะออกซ้ายออกขวาก็ให้มันชัดเจนกว่านี้
คนด้านหลังเขาจะได้รู้ขณะเดียวกันคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์
ถ้าดูจากคลิปในเหตุการณ์แล้วเนี่ยถามว่ามาเร็วไหม
เร็วนะ ก็ก็นิดนึงนะคือถ้าช้ากว่านี้หน่อยอะ
ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเบรกทันนั่นคือความคิดเห็นส่วนตัวที่เราใส่ลงไป
ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ ที่บอกความคิดเห็นแบบนี้ลงไปถูก ค่ะ
เพื่อเป็นการฝากเตือนกันด้วยความห่วงใย ถูกต้องนะคุณผู้ชม
ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดความเสียหาย
แล้วก็ไม่ได้อยากให้โทษกันแค่ดูแล้วก็เตือนเอาไว้จะได้ระมัดระวังกัน ถูกต้องนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องระวังค่ะเพราะว่าโจรเนี่ยบุกร้านสะดวกซื้ออีกแล้ว

โจรไปจี้ชิงทรัพย์เนี่ยอาวุธส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีด

ไหม้กันแบบโอ้โหตกใจจริงค่ะ
โอ้โหเอาบอกตรงนะไอ้การเข้าไปป้นแบบนี้เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ

จริงครับเพราะว่าปล้นธรรมดาด้วยมีดด้วยปืนเนี่ยก็น่าตกใจ
แล้วนี่มีจุดไฟเผา นี่เล่นเผาเลยครับดูดิฮะ

ตอนแรกนะครับทำทีว่าจะซื้อเครื่องดื่มชูกำลังสองขวด เอายังไงรู้ไหม
พอไปวางเหมือนไม่ได้คิดตังค์เอานี่ไปวางปุ๊บจุดไฟเลย
โอ้โห แล้วข่มขู่พนักงานบอกนี่ไฟไหม้

เหตุการณ์เกิดขึ้นขึ้นช่วงประมาณสัก

ที่ร้านสะดวกซื้อข้างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนครราชศรีมานะคะ
คนร้ายเนี่ยรูปร่างท้วมหน่อย
หมวกกันน็อกเดินเข้ามานะคะ

แต่ว่ามันสร้างความเสียหายมากกว่าหกพัน

ไฟไหม้ได้รับความเสียหายเลยค่ะ

ได้จัดชุดสืบสวนลงพื้นที่ตามล่าหาคนร้ายโดยเฉพาะเลยนะ

แล้วก็เช็คไปที่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
ที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยจะใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนี
ตอนนี้มีเบาะแสเบื้องต้นมาแล้วนะครับ
ว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะยังอยู่ในพื้นที่นั่นแหละ
ไม่ได้หลบหนีออกนอกพื้นที่แต่ประการใด
เดี๋ยวเดี๋ยวจับได้แน่นอนตำรวจมั่นใจแบบนั้น
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับ
ยังไงก็ให้กำลังใจพี่พนักงานร้านสะดวกซื้อนะ

ทีก็เสี่ยงกับเหตุการณ์แบบนี้นะ
อะเขาบอกว่าเจอแล้วครับคุณผู้ชมครับเรื่องของแท็กซี่หัวหมอโ อ้จะขอเรื่องของโดยสารแบบราคาเหมา อืม
เอาแท็กซี่เขาก็ต้องกดมิเตอร์สิพี่
ใช่ครับแต่หญิงสาวคนนี้เขาไม่ยอมครับเถียงกันแบบเดือดเลยทีเดียวเอาไปลองฟังกันดูฮะ
เท่าไหร่ค่ะ๓๕๐ครับ

สามร้อยห้าสิบครับ สามร้อยห้าสิบ อะไรนะ
ครับ ก็คุยเข้ามาพอมิเตอร์มันกลับรถมัน ไม่กดมิเตอร์เหรอคะ อ้าวตอนหนูถามพี่ทำไมพี่บอกว่ากดอะ แท็กซี่มิเตอร์ผมบอกแท็กซี่มิเตอร์
แท็กซี่มิเตอร์ไม่มิเตอร์เหรอโหเกินไปไหมแค่รังสิตเนี่ย
สิบสามกิโล แล้วมันติดอะพี่กดมิเตอร์มา รถมันติดมากเลย
คือเรื่องของเรื่องนะครับการตกลงค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางเนี่ย
อย่างแรกเลยนะมันง่ายที่สุดจะไม่มีปัญหาคือถ้ากดมิเตอร์

ใช่ไหมคุณชิสา แท็กซี่มิเตอร์บอกไว้แล้วอะค่ะ
ไม่ใช่แท็กซี่เหมาอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ อ่าคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นมา ถูกต้อง
เธอก็เลยรู้สึกว่าไม่พอใจเหมือนถูกเอาเปรียบเหมือนถูกกันโชคทรัพย์อะคุณ

เขาก็เลยอัดคลิปการสนทนาคือไม่ได้ถ่ายตรงว่าใครเป็นคนขับนะคะก็คงอาจจะกลัวความปลอดภัยด้วย
สนับสนุนเศรษฐกิจแบบนี้อย่ายอมเสียเปรียบใครสังคมไทยทุกวันนี้
คุณผู้ชมครับถามว่าเธอคนนี้นั่งรถแท็กซี่มาจากไหนเธอบอกว่า เรียกแท็กซี่หน้าห้างดังแถวรังสิต
ให้ไปส่งญาติปากเกร็ดปกติเนี่ยจะเสียค่ารถแท็กซี่เนี่ยไม่เกินสักหนึ่งร้อยหกสิบบาท
ค่ะคุณ อย่างเต็มที่ไม่เกินสองร้อยหรอกเธอว่าอย่างนั้น
แล้วมาเก็บตั้งสามร้อยห้าสิบเธอบอกเธอไม่ยอมมันแพงไป
ปกติเธอนั่งนั่งไม่ไม่เกินเท่าไหร่นะ เออ ไม่ไม่เกินร้อยหกสิบบาท
แต่ถ้าเต็มที่นะผมว่าก็ไม่เกินสองร้อยอะ เขาบอกอย่างนั้นด้วย
เอาแต่เนี่ยจะจ่ายเนี่ยคือทางแท็กซี่เขาเรียกมาประมาณสักสามร้อยห้าสิบไง
ก็ต่อรอกันอยู่พักใหญ่แต่สุดท้ายเธอก็ต้องยอมจ่ายไปเพราะนั่งมาแล้วไง
สองร้อยบาทอืมอ้าวอย่างนี้ครับเธอบอกว่าเธอได้ถ่ายภาพทะเบียนรถแท็กซี่คันนี้ไว้แล้ว
และเตรียมจะให้ข้อมูลกับทางด้านกรมการขนส่งเพื่อดำเนินการต่อไปเพื่อไม่ให้ใครนั้นตกเป็นเหยื่อได้อีก
เอาอย่างนี้ละกันนะก่อนจะขึ้นแท็กซี่แล้วผมเองก็เข้าใจนะพี่แท็กซี่ดีเขาก็มีเยอะ
เยอะแต่เรื่องแท็กซี่เหมาเนี่ยเอางี้จริงมันก็มันก็อยู่ที่พูดคุยด้วยนะ
อยู่ที่ตกลงอย่างส่วนใหญ่แท็กซี่เหมาก็จะไปต่างจังหวัด

คือถ้าในกรุงเทพถ้าขับกันในกรุงเทพส่วนใหญ่ก็ไม่เหมากันหรอกถ้าเหมามันก็ผิดกฎอยู่แล้วอะ

ยังไงก็เราต้องพึ่งพาพี่แท็กซี่แหละ

คุณชิสา นี่พี่กระบะดำเนี่ยเอากลับ
รถมาพี่เสื้อน้ำเงิน เขาเดิน อยู่ อยู่ดีๆโดนชนน่ะ โอ้ โห เออ อ๋อเนี่ยดูดิคือแล้วชนข้างหน้าอย่างเงี้ย ถาม คำเดียวตอนขับรถอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่มันคือปกติของคนขับรถอยู่แล้ว
คุณต้องเดาคุณต้องดูแล้วก็เห็นสิว่า

หลักฐานมันชัดเจนแบบนี้คงต้องสืบสาวราวเรื่องกันแหละนะคะ

เกิดขึ้นบริเวณทางเข้าลานจอดรถตลาดสดวังเจ้าอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
คุณชนะ คือในช่วงเวลาเดียวกันนั้นนะฮะมีรถกระบะสี่ประตูสีดำ
เขาเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ชนเข้าด้านหลังของผู้ชายคนนี้
โอ้โห คือตัวผู้ชายคนนั้นที่โดนชนอะ

เหล็กปะทะกับเนื้อคนเนี่ยแล้วแล้วเหมือนจะเหยียบด้วยนะ
คุณดูสิ โอ้โหยังดีนะครับพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นนะครับ ก็ใช่สิคะ
เขาวิ่งออกมาดูแล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยประมาณสักตีสี่ครึ่งครับ
ค่ะมันก็เลยทำให้คุณพี่ผู้ชายเสื้อน้ำเงินสักอายุสักห้าสิบห้าปีเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ก็คือปวดหลังแล้วก็เจ็บขาทั้งสองข้างอะนะคะ
แต่อย่างที่คุณชนะบอกไปเกือบจะทับร่าง
ดูดีแล้วโชคดีนะที่ไม่ทับร่างอะคุณ

สุดท้ายก็ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ไปส่งที่โรงพยาบาลวังเจ้านะคะ

มาให้ดูนะก็ฝากเตือนภัยกันนะ
ขับรถโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ชุมชนหรือคนเยอะแถวตลาดเนี่ย
อย่าขับเร็วฮะขับให้มันช้าแล้วดูให้ดีแล้วกันนะครับ

อะไรจะมาร้อนในตอนนี้
ชาวบ้านครับแถวริมแม่น้ำป่าศักดิ์ไปพบเจอกับโลงศพมันลอยน้ำมาครับ
โอ๊ย มาแบบนี้เลยเหรอ

ชาวบ้านก็เลยบอกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเก็บหน่อย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมใจอายุทยานะครับ
นำเรือออกไปลากโรงศพที่ลอยมากลางแม่น้ำป่าศักดิ
หน้าวัดสามไถอำเภอสามไถจังหวัด พระนครศรีอยุธยา

แล้วก็พบว่าเป็นโรงป่าแบบไม่มีฝาปิดนะ

โลงเปล่านะไม่มีศพอยู่ข้างใน
เขาบอกว่าโรงนี้มันทำมาจากไม้สัก

สิบปีคาดว่าจมน้ำมานานหลายปีก่อนที่มันจะลอยขึ้นมาครับ
เพื่อความชัดเจนก็ไปถามเจ้าอาวาสวัดสามไถ
ก็คือพระอธิการปรีชาท่านบอกว่า
เมื่อก่อนเนี่ยจะมีพิธีสวดอภิษฐรรมศพ
หรือว่าทำพิธีชาปนกิจ
เขาก็ต้องมีการต่อโลงเองอย่างนี้นะคะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะโรงนี้ก็น่าจะมาจากวัดใดวัดหนึ่งที่อยู่แถวนั้นแหละนะคะ
ก็ตอนนี้เก็บเอาไว้ที่วัดสามไถแล้ว

คงต้องปรึกษาคณะกรรมการวัดอีกทีหนึ่ง

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

พูดคุยกันถึงเรื่องของวันสำคัญ

ไม่เคยจำได้ตลอดจดจำอย่างแม่นเลย
ที่สำคัญจำแล้วต้องจำให้แม่น
บอกว่าจำได้ก็ต้องจำได้ให้ถูกนะ

จะบอกเลยนะเวรกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว

จำวันเกิดผิดนะวันเกิดใครไม่ใช่วันเกิดฉัน

โอ้โหเธอไม่มีอะไรหรอก
เราคิดถึงก็เลยจัดขึ้นให้มันเร็วกว่าเดิม

ก็ได้ก็ได้ ดีนะที่หน้าเค้กเขียนชื่อถูก

นี่ดูเวลาหมดเวลาอีกแล้ว

ก็เปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเวลาสี่โมงเย็น

แล้วก็ติดตามกับคลิปนี้ครับ
ความน่ารักของเจ้าสุนัขที่ขับขี่สกุตเตอร์

แล้วรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่
ต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ